ถามว่ารักไหมหนูตอนนี้หนูไม่รักแล้วค่ะพี่
พูดตรงเลยว่าแค่รับผิดชอบลูก

แล้ว แล้วลูก เพราะว่า ผมเจ็บผมแสบขนาดเนี้ย

ในท้องก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ

เพื่อความมั่นใจของผมไงครับ

ผมเห็นโทรศัพท์เขาเขาคุยหลายคนมากเลยนะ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

พี่พี่ที่รู้จักกัน

แต่เป็นพี่ลูกป้าที่คอยโทรถามว่า

พี่ขอโทษจริงพี่ต้องถามนะ
คือบีมบีมหรือว่ากระติ๊บเองก็แล้วแต่เนี่ย

ที่ว่ามาเจอกับมุกเขาตอนเดือนสิงหาคม

ก็คือนี่แหละผู้ชายคนนี้นี่แหละครับช่าง

แล้วก็อยู่เขาก็โดดไปหาผู้ชายคนนั้น

บีมเดี๋ยวเวลาพี่น้อยพี่จะสรุปให้นะ

สิงหาคมเดือนเดียวแต่ไปตรวจ
ตรวจคันวันไหนนะที่ไปหาที่คลินิก

ย้อนไปก็คือสิบเอ็ดมกราสิบเอ็ดธันวา
ซึ่งช่วงนี้คือช่วงอยู่กับบีม

ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ อะ

อ่าคือคืออันนี้หนูคิดยังไงไม่ได้เลยค่ะเพราะว่า
ข้อมูลที่หนูรับรู้มาก็ผู้หญิงคนนี้ก็เยอะอยู่นะคะ

เอาเรื่องลูกก่อนนะเดี๋ยวทะเบียนสมรสจะว่ากันนะ

ไม่รักแล้วล่ะทะเบียนสมรสเนี่ย

น้องเอายังไงดีทั้งเรื่องลูกทั้งเรื่องทะเบียนสมรส

ขอคุยกันนอกรอบเลย

เวลาเราติดต่อคุณไป

เป็นคนบล็อกเอง ทีนี้บีมที่บอก
ถึงว่าข้อเสนอที่ทางมุกเขาบอกมา

อันนี้คือบีมบีมไม่โอเคใช่ไหม

เพราะว่าเขาเคยบอกผมไว้ว่าตอนนั้นอะเขาเขาบอกว่าอ่า
ไม่เป็นไรยอมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ เคยบอกนะบอกว่า
ก็คือให้เลิกยุ่งกันไปเลยจะอยู่เงียบให้แล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับลูกอีก
ไม่ต้องยุ่งกับหนี้อีกแล้วคุณก็บอกว่าทำไม่ได้
สามแสนแล้วเราจะต้องมีค่าเลี้ยงดูอะไรอีกไหมหรือว่าสามแสนจบเลย
ตอนแรกยื่นไปสามแสนคือจบเลยแต่ตอนนี้คือในท้องอะพี่
ถ้ารอตรวจดีเอ็นเอคุณจะส่งเสียยังไงเพราะเรามั่นใจอยู่แล้วว่าลูกคุณ
ถ้าผลตรวจดีเอนเอออกมาแล้วมันคือลูกของบีมจริง
หมายถึงว่าน้องจะจะเรียกเพิ่มจากสามแสนเหรอหรือยังไง ใช่ค่ะหนูเรียกค่าเลี้ยงดู
เพราะว่าที่สามแสนนี่คือทั้งค่าฝากคันค่าอะไร อ่าบีม แต่แต่ถ้าเขาให้สามแสนตอนนี้คือจบเลยเหรอ
หรือว่ายังไงหรือว่ายังไงก็มีค่าเลี้ยงดูหรือยังไง ถ้ารอตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ต้องมีค่าเลี้ยงดูค่ะ
อ้าวบีมถ้าเกิดสามแสนตอน นี้มุกเขาจะยอมหย่าให้ถ้าเกิดยอมชดใช้เยียวยาสามแสนเขาจะยอมหย่าให้ครับผม
แล้วไม่ต้องมายุ่งกับเขาอีกแล้วก็ลูกในท้องด้วยแต่ถ้ารอตรวจดีเอ็นเอแล้วผลออกมาคือลูกบีมจริงเนี่ย
นอกจากสามแสนแล้วเขาเรียกค่าเลี้ยงดูรายเดือนด้วย เท่าไหร่ฮะรายเดือนคิดไว้ในใจหรือยัง
เด็กอะพี่เดือนละหมื่นมันก็ไม่พอหรอกนะกว่ามันจะโตก็ต้อง บรรลุนิติภาวะยี่สิบปี
แล้วจะจะเท่าไหร่เรียกเท่าไหร่ เดือนละหมื่นได้ไหมพี่
เดือนละหนึ่งหมื่นสามแสนบวกเดือนละหนึ่งหมื่น บีมว่ายังไง
ถ้ารอตรวจดีเอนเอ ก็ไม่ได้ เอ้า ไม่ได้หรอครับ อ่า
มันก็เรื่องตรวจดีเอ็นเอแล้วก็ต้องมาคุยกันนอกรอบกันอีกทีนึง
ก็ต้องเอาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันครับ